คือเรามองว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุด
ต้องไม่ใช่การเอาอำนาจทั้งหมดไปให้กับคนบางคน

ว่าคนทุกคนก็มีความสุ่มเสี่ยงที่อาจจะกระทำการทุจริตทั้งนั้น
แนวคิดของพรรคก้าวไกลคือการแก้ปัญหาการทุจริตที่ดีที่สุด
คือการสร้างระบบที่ดีที่ไม่ไว้วางใจใครเลย
แต่ว่าสร้างระบบที่ดีที่สามารถคัดกรองได้
หากใครมีการกระทำการทุจริตป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นได้
แล้วก็หากมีการเกิดขึ้นก็สามารถดำเนินกระบวนการ
เพื่อเอาผิดกับคนที่กระทำการทุจริตได้
ชัดๆเนาะหกเจ็ดข้อนะครับ
ข้อที่หนึ่งเนี่ยเราจะมีการยกเลิกใบอนุญาตทั้งหมด
สิบเปอร์เซ็นต์นะเพราะเราเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยพอมันมีใบอนุญาตเยอะแยะไปหมดเนี่ย
มากกว่ามาตรฐานสากลประมาณ สามถึงห้า เท่าเนี่ย
มันเลยไปเปิดช่องโหว่ที่ทำให้เอ่อธุรกิจบางราย
อาจจะเลือกจ่ายสินบนเพื่อแลกมาด้วยความสะดวกรวดเร็ว
นะครับเพราะฉะนั้นเราลดปัญหาเรื่องใบอนุญาตลงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็จะแก้ปัญหานี้ได้ปิดช่องโหว่เรื่องการทุจริตตรงนี้
ข้อที่ สอง คือเราจะเปิดเผยข้อมูลรัฐทั้งหมด
ครับเราเตรียมไว้แล้วหนึ่งใน สี่สิบห้า ฉบับที่เตรียมไว้

เพื่อให้รัฐนั้นเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด สร้างรัฐที่โปร่งใสตรวจสอบได้
ซึ่งสาระสำคัญคือการพลิกภาระการพิสูจน์
แทนที่ประชาชนจะต้องไปอธิบายกับรัฐว่าทำไมต้องใช้ทำไมถึงขอข้อมูลนี้
เหตุผลที่ที่จะขอเพราะอะไรเนี่ย
พลิกกลับกันก็คือว่ารัฐต้องเปิดไปก่อนโดยอัตโนมัติ

ว่ามันมีโครงการอะไรที่มันมีสุ่มเสี่ยงมีสัญญาณว่ามีความสุ่มเสี่ยงต่อการทุจริตหรือเปล่า นะครับ ค่ะ

หรือว่าเอ่อเอ่อบัญชีทรัพย์สินของนักการเมืองคนนี้เพิ่มขึ้น
แต่ว่าทำไมข้อมูลจากสรรพากรไม่ได้จ่ายภาษีอย่างที่ควรจะเป็นนะ
ข้อที่ สี่ คือออกกฎหมายเพื่อคุ้มครอง
ข้าราชการและประชาชนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริต

เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยความก้าวหน้าทางอาชีพ

คือว่าเนื่องจากมีหลายข้อขอแบบย่นลงมาให้นิดนึงเชิญค่ะ

กฎหมายคุ้มครองบางคนที่ออกมาเปิดโปงการทุจริตนะครับ ข้อที่
ห้านะครับห้ามให้หน่วยงานรัฐเอางบประชาสัมพันธ์รัฐ
ที่มาจากภาษีประชาชนไปประชาสัมพันธ์ตัวเอง

แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายต้องปฏิรูปองค์กรอิสระรวมถึงปปช.
นะปัจจุบันเนี่ยที่มาของปปชใครจะเป็นจะมาเป็นกรรมการปปชได้เนี่ย
ต้องถูกรับรองโดยสวที่มาจากการแต่งตั้งของคสช.

ทำให้เราสามารถแก้ไขปัญหาการทุจริตได้ครับ